ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรัก คนหัวใจว่างจะพบคนถูกใจ
ที่ได้เรื่องงานหรือเรื่องเงินมาเป็นสื่อกลาง
เจอความรักที่ธนาคารคนมีครอบครัวจะได้ข่าวดีมีบุตรหลาน
คู่ชีวิตมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
สุขภาพระยะนี้ไม่น่าห่วงสุขภาพตัวเอง
แต่จะต้องหนักใจกับการเจ็บป่วยของผู้มีอุปการะคุณ
เป็นเหตุให้ต้องใช้เงินระวังเรื่องเครียด
เหนื่อยล้าจากการทำงานพักผ่อนให้เพียงพอ
การเงินมีจังหวะเสียเงินก้อนใหญ่ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย
ช่วยเหลือครอบครัวค่ารักษาพยาบาลบุพการี
ผู้มีอุปการะคุณจะมีโชคดีจากการเสี่ยงโชคเข้ามาจุนเจือ

การงานที่มีปัญหามาเริ่มคลี่คลายลง
ปัญหาเอกสารสัญญาที่พลาดพลั้ง
หรือผู้ใต้บังคับบัญชากระด้างกระเดือง

จะได้ทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์